คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูค่ะสภาพของคนที่ตอนแรกถือมีด
คือเขาเมาถือมีดไปแล้วก็จะไปขู่เจ้าของห้องเช่า
ขณะตอนที่เจ้าของห้องเช่ามาทวงตังค่าเช่านะเขาถือมีดไปขู่
แล้วสุดท้ายสภาพคนที่ขู่เขาเนี่ยเป็นยังไง
นี่ค่ะโอ้โหแบบนี้น่วมเลยที่ขานะมีแผลนะ
ที่หัวที่แตกเนี่ยโดนตีจนแตกนะคุณทัศนัย

ใช่ถามว่าเพราะอะไรคุณยายเจ้าของห้องเช่าทำเขาเหรอ
เปล่าค่ะวัยรุ่นที่อยู่แถวนั้นเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
เอามีดมาขู่คุณยายเจ้าของห้องเช่าจะทำร้าย
วัยรุ่นทนไม่ไหวไงจัดการซะผู้ชายคนนี้น่วมเลย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายมณัฐจีนหน่ออายุสี่สิบปีนะคะ
แล้วตอนที่ตำรวจรวมถึงกู้ภัยมูลนิธิ
ไตรคุณธรรมเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเห็นสภาพของเขาไหม

เลือดไหลเยอะหัวเนี่ยถูกตีจนแตก
อดอาบหน้าแล้วก็เจอมีดมีดที่แทงเขาเนี่ยแหละค่ะ
เป็นมีดปลายแหลมลงยันประมาณสิบสองนิ้วมีดสักฟุตหนึ่ง
ตัวนายมณัฐคนเจ็บเนี่ยนะพูดจาไม่รู้เรื่อง
นี่กู้ภัยต้องเอาผ้าก๊อสนะห้ามเลือดนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็เจอภรรยาของนายมณัฐเนี่ยขอเรียกว่าคุณเอละกัน
คุณเอเล่าให้ฟังว่าโอ้โห สามีเมาแล้วเอะอะโวยวาย
เนี่ยฉันโดนทุบโดนตีประจำเลยแล้วรอบนี้ไปหาเรื่องคนอื่นอีก
ไปหาเรื่องเจ้าของห้องเช่าอะค่ะก่อนเกิดเหตุนะนะคือ
ตัวคุณป้าเนี่ยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตัวฉันเนี่ยเป็นมะเร็งนะ
จะไปหาหมอแต่สามีนายมณัฐเนี่ยไม่ให้ไปแล้วก็ทุบตีฉันอีก
ทีนี้ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุแล้วก็จับตัวไป
แต่ทีนี้สามีหนีไปก่อนตำรวจจะมาถึงค่ะ
แล้วเนี่ยมันกลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้ที่สามีน่วม
เพราะอะไรทีนี้ต้องมาคุยกับคุณยายเจ้าของห้องเช่าค่ะ
คุณยายเจริญพัชราพรวัยเจ็ดสิบสามปี
คุณยายน่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะบอกว่ามณัฐน่ะ
เขามาเช่าห้องยายอยู่แล้วเขาไม่ยอมจ่ายตังค่าเช่าอะ
ยายก็มาทวงถามปกติว่าเออเมื่อไหร่จะจ่าย
จ่ายตังค์มาได้แล้วโดนมณัฐนะด่าทอบอกว่าอย่างนี้
จ่ายไปแล้วจำไม่ได้เหรอแล้วถือมีดมาจะมาทำร้ายยายอะค่ะ
ยายก็ยืนยันว่ายังยังไม่ได้จ่าย
จดไว้ทุกครั้งเนี่ยเขายังไม่ได้จ่ายเลย
ก็มณัฐเมาไง ใช่ไงแล้วทีนี้ตอนที่มันมีเรื่องกันเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นนั่งอยู่แถวนั้นพอดีเห็นมณัฐไง
ว่าท่าทีมณัฐเป็นแบบนี้วัยรุ่นก็ไม่พอใจสิ
เข้ามาจัดการกับมณัฐทั้งขาทั้งหัวเลือดออกแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมณัฐก็อย่างที่บอกค่ะ

ต่ออะไรอะกูจ่ายแล้วมันก็พูดอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอลูกฉันฟังแล้วมันก็ไม่จะลื่นหูไง จ้ะ อ๋อเหมือนว่าต่อว่าคุณป้า อืมลูกฟังแล้ว
แต่ลูกฉันไม่ได้ลงมือเลยนะ แล้วใครเป็นคนทำเขา ก็ เด็กๆที่อยู่แถวเนี้ย
เด็กที่อยู่แถวนี้ทีนี้พอทำร้ายมณัฐแบบนี้แล้ว

คุณผู้ชมนักข่าวนะลงพื้นที่ไปวันนี้ค่ะ
ไม่เจอตัวนายมณัฐเพราะว่านายมณัฐก็ยัง
ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่รู้ว่าเขากลับมาที่บ้านด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าถามชาวบ้านนะชาวบ้านบอกว่า
ตัวมณัฐน่ะบอกว่าจ่ายค่าเช่ากับคุณยายแล้ว

นายมณัฐก็บอกว่ายังไม่ได้จ่ายจริง
ผัวฉันน่ะเมาแล้วก็ไปบอกว่าจ่ายแล้ว
โวยวายจนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตค่ะ
ท่านผู้กำกับพันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความนะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปแล้วเดี๋ยวต้องรอให้อาการมณัฐดีขึ้นก่อน

ส่วนกลุ่มวัยรุ่นตำรวจก็ต้องไปตามตัวมา